ยังอยู่ที่เรื่องของหมูเห็ดเป็ดไก่ราคาแพง
แต่ว่ารอบนี้ราคาเป็ดเตรียมปรับฮะ

เพื่อนของเขาที่ขึ้นไปก่อนก็คือหมูไก่ไข่

เป็ดพะโลพอราคาเป็ดพะโล้เนี่ยมันก็ต้องสูงไปตามเป็ดสดตามเป็ดดิบฮะ
สำรวจตลาดเรียบร้อยแล้วเป็ดพะโล้แม่ค้าบอก
เป็ดสดเนี่ยราคาเพิ่มตั้งแต่ช่วงหลังปีใหม่แล้ว
ก่อนปีใหม่เป็ดสดจะขึ้นอยู่ที่ขึ้นประมาณสักสองบาทต่อกิโลกรัม
คือเดิมทีขาย เก้าสิบแปด บาท ราคาใหม่คือ หนึ่งร้อย บาท
ตกใจอะไรแค่เพิ่มแค่สองบาทนั่นคือยุคเริ่มต้น
จาก สอง บาทเป็น แปด บาทเป็น สิบ บาทครับ
แล้วพอทำเป็นเป็ดพะโล้ราคาจะสูงขึ้นทันทีอย่างน้อย
บาทนี่ ยี่สิบ บาท
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของราคาเป็ด
ที่ขึ้นตามเพื่อนปรับขึ้นตามเพื่อนแล้วปรับเมื่อไหร่ค่ะ

สิบสอง มกราคม ฤกษ์งามยามดีปรับราคาเป็ดขึ้นวันนี้ อืมค่ะ
ดังนั้นใครชอบกินเป็ดเป็ดย่างเป็ดปักกิ่งเป็ดพะโล
คุณพ่อปุ้ยชอบมากนี่ปุ้ยเดือดร้อนด้วยนะ เป็นไง
กลายเป็นว่าต้องให้เงินคุณพ่อเพิ่มเพื่อไปซื้อเป็ด ต้องไปกินอย่างอื่นแทนแล้ว
บอกคุณพ่อไปกินไอ้สาหร่ายสาเลยตะกี้
ไม่ไหวมั้งคะนั่นมันหนเดียวปีละหน
ลำบากเข้าไปใหญ่ นะฮะต้องทำใจจริง ค่ะ
เพราะว่าราคาเขาขึ้นตามดัชนีตามกลไกตลาด

เป็นก็ขึ้นราคาตามไปด้วยนะฮะ
เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยราคาเป็ดจะขึ้น
แล้วถ้าอ้าวเดี๋ยวตุดจีนเมื่อไหร่อะ

ปลายเดือนมกราเนี่ยใช่ป่ะใครทราบบ้าง

ตุดจีนปลายเดือนมกราคมและต่อเนื่องกุมภาพันธ์
ดังนั้นการไหว้ตรุษจีนคือต้องไหว้เป็ดไหว้ไก่

ไปมาราคาเป็ดขึ้นขนาดนี้
แล้วมันขึ้นทุกวินาทีมันจะค่อยขึ้นขึ้นขึ้น

หรือช่วงที่มีการไหว้ตรุษจีน
ราคาขึ้นแบบนี้รับรองว่าปีนี้
เทพเจ้าเจ้าที่อากงอาม่าผู้ล่วงลับ
ยเนี่ยยังคงไหว้เหมือนเดิมแต่การที่จะเพิ่มเติม
ท่านท่านตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งไม่มีแล้ว
เทพก็รวมไปเทพหรือช่วยบุพการีเราที่ล่วงรับไปแล้ว

ที่สำคัญรอบนี้เนี่ยการไหว้ตรุษจีนกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้ว
กุมภา หนึ่งกุมภาเห็นไหมช่วงปลายเดือน
คือถ้าเป็นวันไหว้เนี่ยหนึ่งกุมภาแต่วันจ่ายไง
พอวันจ่ายมันก็ต้องก่อนสามวันเจ็ดวันข้างหน้า

ว่าตอนนี้หมูไก่ไข่มันขึ้นราคาไปแล้ว
การไหว้เป็ดก็จะมีการขึ้นราคาตามไปด้วย

เอาลูกหลานจ๋าปีนี้ไหว้น้อยเหมือนเดิมอีกแล้ว
อืม ข้าวยากหมากแพงจริงๆฮะ